แล้วก็จ้างมาโชว์คอนเสิร์ตด้วยในการในงานรำลึกนะคะ
ครบรอบร้อยวันการจักรไปของน้องเต้น้องเต้เนี่ยเป็นนักกีฬาค่ะ
เป็นนักกีฬาขี่ม้าดาวรุ่งเลยแล้วน้องเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งนะคะ

คุณคือพอเห็นข่าวนี้เอาจริง
คือทำสีหน้าทำอารมณ์ไม่ถูกเลย
ทีแรกเราเห็นว่าเออแบบงานมันสนุกสนาน

ใช่ค่ะเป็นวันครบรอบร้อยวันการจากไปของน้องเต้นะคะ
เป็นแชมป์คาวบอยเยาวชนดาวรุ่งด้วยนะคะ
น้องเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาว
ด้วยวัยเพียง สิบหก ปี เท่านั้น นะคะ ใช่น้องจากไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมที่ผ่านมา โอ้โห สิบหก เอง
แต่ว่าบรรยากาศคลึกคลื้นแบบนี้เนี่ยนะคะเป็นเทศกาลงานคาวบอยเนี่ย
พอทางญาติก็จัดให้ให้กับน้องในวันครบรอบการจักรไปร้อยวัน
จัดขึ้นที่บริเวณซับตะเคียนค่ะ คาวบอยซิตี้
ที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบใหญ่มากนะคะที่ตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์
จัดตอนค่ำๆเมื่อวานนี้ รูปแบบการจัดงานน่ะสนุกสนาน
เหมือนที่เห็นไปเมื่อกี้เลยคุณผู้ชมคะเป็นทีมคาร์บอยนะคะ
คนมาร่วมงานเนี่ยโอ้โหเยอะมากๆดีนี่ภาพมุมสูงให้เห็นกันบรรยากาศสนุกสนานคึกครื้น
ในงานเนี่ยมีกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คน ทุกคนนะคะแต่งชุดคาวบอยกันหมดเลยค่ะ
แล้วก็มีการแสดงคอนเสิร์ตของวงคันทรี่ มีการฉายภาพยนตร์แนวคาวบอยด้วย
ถามว่าทำไมทั้งหมดต้องเป็นคาวบอย เพราะว่าแนวเนี้ย
แนวคาร์บอยเนี่ยเป็นสิ่งที่น้องเต้เขาชื่นชอบมาก
ก็เป็นไปอย่างที่น้องชอบด้วยความสนุกสนานเลยค่ะ
ไปสอบถามในอำนาจเอี่ยมสุภาค่ะเป็นกำนันตำบลสุขสำราญ
ซึ่งเป็นพ่อของน้องเต้เนี่ยบอกว่า คืองานนี้จัดขึ้นตามความใฝ่ฝันของลูกชายเลย

ลูกชายชอบการขี่ม้ามากตั้งแต่จำความได้เลยค่ะ
แล้วก็มาเป็นนักกีฬาเยาวชน
และน้องอายุแค่สิบหกปีเป็นครูสอนขี่ม้าด้วยนะ
ครูฝึกสอนขี่ม้าด้วยนะคะทั้งที่อายุยังน้อยอยู่เลย
เอาล่ะการจากไปก็จัดงานครบรอบให้แบบนี้นะคะ
คุณพ่อบอกว่าจะจัดเป็นประจำทุกปีเลยค่ะ

แล้วก็ถือเป็นการทำบุญอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ
เพราะว่ามีการจัดเลี้ยงอาหารด้วย

สำหรับคนที่มาร่วมงานค่ะ
บรรยากาศแบบนี้แหละค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ